มีศึกนอกสังเวียนที่เวทีมวยราชดำเนินจะต่อยกันข้างๆเวที
พี่บุ๊คค่ะเหตุการณ์นี้นะคะมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
แต่มันเป็นประเด็นต่อเนื่องจากซ้ายมงคล
ที่ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปว่าซ้ายมงคลออกมายอมรับ
ว่าตัวเองเนี่ยล้มมวยมีคนว่าจ้างและตู่ปากน้ำเป็นคนจ้างเขา
ประเด็นคือเมื่อวานนี้ตู่ปากน้ำไปที่เวทีมวย
แล้วก็ไปเจอกับทีมที่เขาดูแลซ้ายมงคล
ไปเจอกันแล้วกลายเป็นว่าทะเลาะกัน
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูตำรวจต้องมาเลยค่ะ
ผมผมผมผม
และเขาเขียบจิงประสุน่าจะควารสมใจ

นี่ค่ะชุนละมุนกันอยู่ข้างเวทีมวยค่ะ
จะเป็นมวยอีกคู่หนึ่งหรืออย่างไร

เป็นช่วงพักยกกับพี่บุ๊คแล้วนี่จะมายังไงคะเนี่ย
ตำรวจสนนางเลิ้งต้องมาพาไปเคลียร์ต่อนอกสนาม
ไปเคลียร์ต่อแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูต่อเลยค่ะครับ
คือผมไม่รู้ถ้าผมรู้ก็คุยกันก็ พูดตามหลักความจริงนะ มันล้มมวย

เขาเขาอธิบายแล้วพี่ให้สจโต้งฟังอะสจโต้งเขารับเรื่องแล้ว ผมเป็นลูกชายครับ ผมลูกชายตู่ปากน้ำ ผมผมเข้าใจพี่แต่เมื่อกี้คือพ่อผมมาหาสจโต้งแต่เย็นแล้วพี่แล้วมาคุยกัน ใช่ไงแล้วพี่มาถึงที่ใส่เลยอะ ก็นี่ไงนี่เจ้าของมวย งั้นกันแล้วก็ไปไม่เป็นไร

เดี๋ยวมิวเล่ารายละเอียดให้ฟังเพิ่มเติมก็แล้วกันนะคะ

ตอนที่เป็นศึกเพชรยินดีช่วงมวยคู่เอกเลยนะคะ
ระหว่างทักษิณเล็กสจต้งปราจีนกับรุ่งกิจบรุ่งโรธ
เวทีมวยราชดำเนินชกกันในยกสี่

แล้วมันก็เกิดเหตุทะเลาะวิวาสขึ้น
เซียนต่อปากน้ำหรือตู่ปากน้ำเนี่ยค่ะ
ที่เคยมีข่าวว่าจ้างซ้ายมงคลล้มมวย
เข้าไปในเวทีมวยใช่ไหมคะแล้วไปเจอกับทีมงาน
เดชเพชรสีทองฟาร์มเป็นเจ้าของค่ายที่ดูแลซ้ายมงคลนะคะ
เจอเสียเดชเนี่ยฮะ มันเลยเกิดเหตุชุลมุนชกต่อยกันขึ้น
คือมีรายงานว่าเซียนมวยรายนี้ได้บอก
สจต้งปราจีนได้เรียกมาคุยเรื่องล้มมวย
แต่เดชเพชรสีทองฟาร์มเจ้าของค่ายบอกไม่รู้เรื่อง
ก็เลยคิดว่าเพิ่งจะจ้างล้มมวยแล้วยังกล้ามาดูมวยเหรอ
นี่ค่ะก็เลยทะเลาะกัน
ตำรวจสนนางเลิ้งต้องมาระงับเหตุสถานการณ์

เขาก็กำลังแบบจะพักยกจะอะไร
แต่ข้างเวทีชุนละมุนยิ่งกว่า
คนภาคมวยนะคุณนอกจากภาคบนเวทีแล้ว
ยังต้องไปพากข้างเวทีพากไปถึงข้างเวที

ใช่ต้องหันไปภาคด้วยค่ะ
บนเวทีเห็นไหมเขาก็ยังแบบมีลีลาอะไรเขาอยู่

ทีนี้ทีมข่าวของเราคุยกับเสียโบ๊ทนะคะ
เขาก็บอกว่ามูลเหตุมาจากคนที่เพิ่งมีเรื่องคดีล้มมวย

เคลียร์เรื่องล้มมวยก็เคลียร์กันจบไปแล้ว
คนที่เพิ่งมีเรื่องคดีล้มมวยไม่ยอมกลับบ้านแต่มาดูมวยต่อกลุ่มเซียนมวยก็เลยไม่พอใจไงคะ
เขามองว่าก็เนี่ยเพิ่งมีคดีล้มมวยยังจะกล้าเข้ามาในสนามมวยอีก

หลังเกิดเหตุชาวต่างชาติที่มาดูมวยเขางงเลยพี่บุ๊ค
ตกลงไอต้องดูคู่ไหนละยู ไอไม่รู้จะดูคู่ไหนเลยยูบนเวทีหรือข้างเวที
ครับ เขางงกันหมดค่ะแล้วประเด็นคือมันเสียภาพลักษณ์วงการมวยไทยไงคะ
คือเสียโบ๊ทบอกผมละเหนื่อยใจอยากให้มีการใช้พรบมวยอย่างจริงจัง
ป้องกันเหตุการณ์ไม่ให้เกิดแบบนี้อีกอะค่ะ
พวกเราเองทั้งสนามมวยเองทั้งโปรโมเตอร์เองก็พยายามจะจัดมวยดี พยายามจะสร้างกระแสดีๆให้กับสังคมวงการมวย
แต่พอเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็รู้สึกบางทีก็ท้อท้อแท้เหมือนกันนะในฐานะของคนทำงาน
สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาก็ปัญหาเดิมๆเรื่องมวยล้มเรื่อง อะไรที่มันเป็น สิ่งที่มันดูแล้วการพนันมันก็นำหน้าเรื่องของกีฬาในมวยไทยเนาะณปัจจุบันนี้นะครับ
ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะมีปัญหาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ
คนที่ทำกระทำความผิดอย่างคนล้มมวยหรือคนว่าจ้างก็ไม่เคยมีใครติดคุกสัก

นั่นคือสิ่งที่ควรจะต้องเป็นที่สุดในสังคมวงการมวยนะ

ครับก็จากเหตุล้มมวยของซ้ายมงคล

คุณผู้ชมฮะขณะที่นายอักขพลยูฮันเงาะนะฮะ
ผู้สื่อข่าวเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าหรือว่าวงการมวยเนี่ย
รู้จักเขาดีคุณคือคุณติ๊ฟตระกูลมวย ค่ะ
เป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อวานด้วย

ขณะเขากำลังภาคมวยคู่เอกนี่คนภาค
ภาคอยู่ในยกที่สี่เกิดเหตุการณ์ตามคลิปครับ
ผมเนี่ยเหลือบตามองขึ้นไป ผมก็ต้องพากด้วย
ภาคนู่นด้วยนอกเวทีก็ต้องภาค

ถ้าเป็นนักมวยจะหันไปบอกว่าอย่าแย่งซีนพวกผมค่ะ

นักมวยบอกแย่งซีนนักภาคบอกโอ้ภาคไม่ถูกเหมือนกันนะครับ

บอกว่าตอนนั้นภาคมวยยกที่สี่อยู่ยกนี้ก็สำคัญนะ

ก่อนตำรวจจะพาทั้งสองฝ่ายออกมาเคลียร์กันด้านนอก
ซึ่งก็ได้ยินว่าเขาเคลียร์กันได้ลงตัวนะ
แล้วก็ไม่ได้มีเหตุรุนแรงอะไร
โดยศึกเพชรยินดีเมื่อวานนี้มีผู้เข้าชมพอสมควรนะคุณนะ
คือมันเป็นไฟล์ทสำคัญแหละครับ
แต่ว่าสิ่งที่คุณตีฟคิดนะเขาบอกว่า
ผู้ชมคนไทยหรือผู้ชมชาวต่างชาติคงเข้าใจ

ว่าวงการมวยหากมันเกิดเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน
ก็จะมาเจอมาเจอกันแบบนี้นัดเคลียร์กันให้จบ
จบคือจบแมนกันไป
เรื่องเมื่อวานก็ถือว่าเคลียร์กันเลย
เหรอคะ จนจบไปเฮ้ยเป็นเรื่องธรรมดา
ผู้ชายผู้ชายแมนอย่างนี้จบไปนะฮะ
ส่วนเรื่องของคดีความไอ้คดีล้มมวยเนี่ย
ก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
เอาฟังคุณตีฟเขาหน่อยนะฮะ
เขาก็เลยเกิดการปะทะกันก็เลยเป็นภาพชุนละมุนที่เห็น
แต่นี่เป็นภาพที่ไม่ดีเนอะของวงการมวยนะครับ
แต่ว่าเป็นมุมที่เป็นมุมเข้าใจผิด
ในในเรื่องของหัวหน้าค่ายมวย

แต่ว่าที่มันไม่จบมีเหตุการณ์ต่อเนื่องในเวที

คุณติ๊กก็อธิบายให้ฟังนะครับคือนอกจากเรื่องทะเลาะวิวาดกันแล้วนะฮะ
ยังมีเหตุการณ์ที่คู่สำคัญอีกคู่ในรายการนี้นะคุณนะนี่คู่นี้ฮะ
คือการป้องกันตำแหน่งแชมป์ของ สามเอ ไก่ย่าง ห้า ดาว
คือมีคิวจะต้องป้องกันตำแหน่งแชมป์ ทรู โฟร์ ยู รุ่นเฟเธอร์เวทนะคุณ
ก็ต้องพบกับชายเล่าพอหลักบุญซึ่ง สามเอ เนี่ยเกิดอาการไม่สบายอย่างหนักคุณ
ก็เลยต้องขอถอนตัวไปในที่สุดนี่สามเอกชัยเล่าเนี่ยนะ
ชายล่า ชายล่า เอออะไรนะฮะ อะไรอ๋อ อ๋อชายล่า
ผมอ่านเป็นอะไร ชายเล่าไม่ชายเล่านะคุณ ชายเล่า
ขออภัยคุณผู้ชมเดี๋ยวคอมวยจะด่าผมอีก

ศิลาที่ชั่งน้ำหนักครั้งแรกคือเกินอยู่หนึ่งปอนด์เต็มเลยคุณ

ศิลาเป็นตะคริวอย่างหนักไม่สามารถยืนได้ไม่สามารถขึ้นชกได้
ทำให้ต้องยกเลิกการชกคู่นี้ไปด้วยเหมือนกัน

ทีนี้ทำให้เสียโบ๊ทต้องออกมาโพสต์ขอโทษแฟนมวยนะฮะ
จำเป็นต้องถอนทั้งสองคู่ออกจากรายการกระทันหัน
เพราะว่าแฟนมวยบางคนก็มองไปถึง
มันมีเรื่องมีราวอะไรกันหรือเปล่าถึงได้มีการถอนสองคู่นี้
โบ๊ทบอกไม่ใช่นะฮะก็อธิบายเหตุผลอย่างที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปนะครับ
เสียโบ๊ทควักเงิน สามหมื่น บาทเป็นค่าฟิตซ้อมแล้วก็ปลอบใจ
ให้กับชายล่าพอหลักบุญนะฮะที่ไม่ได้ชิงแชมป์ในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ทีมข่าวพยายามจะติดต่อทางตู่ปากน้ำ
ฟังความจากตู่ปากน้ำบ้างจะเป็นยังไง
เพื่อให้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะฮะ
แต่ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับ
ก็หากตู่ปากน้ำอยากจะชี้แจงในประเด็นที่เกี่ยวข้อง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามมวย
ก็สามารถชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะ